เป็นไงบ้างคะหลังจาก ที่ที่ได้มีการเสร็จสิ้นการประชุมสภาเมื่อวานกลับไปแล้ว ตอนตอนนี้ ก็ยังยังไม่ได้คุยกับทางพรรคกันนะครับ ก็ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวอีกสัก ค่ะ

คงได้ได้ได้คุยกันนะครับก็
ก็ได้ไปขอโทษผู้ใหญ่ นะครับในพรรคที่ที่
โดยตัวตัวเราได้ได้ชี้แจงเหตุผลที่มากไปกว่านั้นไหมคะเพราะว่ามันก็เป็นมติของพรรค
เขตของผมแบบนั้น คือสิ่งที่ผมสัญญากับเขาคือ
ผมบอกเขาว่า ผมจะเลือกคุณอนุทินคนเดียว ผิดจากนี้เป็นใคร
ซึ่งผมก็เป็นสัญญายาก หน้าที่ของผมก็คือผมก็ต้องทำตามที่
ผมสัญญาให้มันบรรลุนะครับ แต่ทำไมไม่
ยอมคุยกับทางพรรคก่อนนะฮะถึงตัดสินใจแบบนั้นเพราะว่า มันเกิดเสถียรภาพในพรรคทันทีฮะ ก็
จริงก็เรียนอยู่ครับก็เรียนพักอยู่ครับ
ก็เรียนเรียนให้พรรคทราบอยู่ แต่พรรคก็ ก็ให้คำแนะนำหลายอย่างนะครับ
แต่มันคือผมเชื่อว่าทางออกของของแต่ละคนมีแตกต่างกัน
สำหรับผมผมผมหาทางออกอื่นไม่ได้นอกจากทำตามที่ผมพูดเท่านั้นเอง
เหตุผลสำคัญในการตัดสินใจที่งดออกเสียงของตัวเองคืออะไรคะ ก็
ผมเคารพ ประชาชนของผมผมเคารพ ตัวผมเอง
ที่บอกว่าที่บอกว่าคุยกับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ว่ายังไงบ้าง
ก็ผู้ใหญ่ก็พูดถึงเหตุผล คือคือจริงๆเนี่ยในพรรคก็พยายามเต็มที่นะครับ
ที่อยากจะหาทางออกให้ให้กับประเทศ เราพยายามอย่างจริงจังที่อยากจะเป็น
ขั้วที่สามให้ได้นะครับแต่เมื่อมันมันไม่เกิดความเห็นมันก็แตกต่างหลากหลาย
ผู้ใหญ่เขาก็ให้เหตุผลว่าคือการการที่เราจะแก้ปัญหาให้ประชาชนได้เนี่ย
คือการที่เราทำนโยบายให้มันเป็นเป็นความจริงขึ้นมา
แก้ปัญหาให้กับเขาซึ่งผมคิดว่าการแก้ปัญหาให้ประชาชนเนี่ย
เป็นทุก promise ที่ทุกพรรคเขามีไว้ให้กับประชาชน ซึ่งทุกพรรคต้องรักษาเช่นกัน
ก็ ไม่เกี่ยวหรอกครับ ผมก็ ผมทำตามหน้าที่ครับ ไม่เอาหมดเลยปะทุกอย่างเลยปะ
ผมทำตามหน้าที่อันไหนถูกผมก็ทำ นะครับอันไหนถูกผมก็ทำ
ผิดผมก็ทำผมรักษาผมรักษาคำพูดที่ผมให้ไว้กับคน
ผมพูดอะไรผมก็รักษาอย่างนั้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อน
เราได้คิดไหมคะว่าหลังจากนี้การทำงานในพรรคอะค่ะ
ก็ผมคิดหนักครับผมคิดหนักแต่ สุดท้ายเมื่อทำไปแล้ว
สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือ ยืดอกแล้วก็ รอรับผลของ
ก็ผมไม่ได้มีความคิดว่าผมจะย้ายไปอยู่พักไหน

แล้วถ้ามีอะครับ เป็นงูเห่าของพรรคไหมครับ

กลัวถูกกล่าวหาว่าเป็นงูเห่าของพรรคไหมฮะ ก็

เพราะว่า ผลมันคือการกระทำเนี่ยเราเรารู้อยู่ว่าเราทำเพราะอะไร

และผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
และผมก็คิดว่าผมไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องไปรับเงินใคร
ก็ ผมคิดว่ามันคงเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ คงเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ
ที่ที่จะทำเพราะถ้าถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรค
ผมก็คงไม่อยากให้ใครสวนมติพรรคเช่นกัน

เสียงติติงว่าเราโหวตสวนมติพรรค
มันก็มีเสียงของคนที่ให้กำลังใจเราว่าเคารพในการตัดสินใจ
ชื่นชมว่าเรามีจุดยืนของตัวเราเอง

เราได้กำลังใจเพิ่มขึ้นไหมคะ ก็
จริงเนี่ยผมอยาก ให้กำลังใจเพื่อนสสทุกคนนะครับ
เพราะทุกคนก็เจอกับภาวะที่ ยากลำบากเหมือนกัน
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็ให้กำลังใจทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณ
มีประชาชนในพื้นที่ ว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ทางพรรคเนี่ยถูกนำไปต่อรองในเรื่องของการร่วมรัฐบาลนะคะ
ก็ ถ้าเป็นเช่นนั้นผมก็ต้องกราบขอ
ภัย ครับ พี่คะหลังจากนี้ถ้าเกิดสมมติได้เจอกับท่านพลเอกประยุทธ์นี่จะสามารถคุยกันได้ปกติไหมอะ ก็ก็
ไม่มีปัญหามั้งครับ เพราะว่าเพราะว่าผมไม่ได้สิ่งที่ผมทำไปเนี่ยผมไม่ได้เกิดจากความที่ ผม รักหรือผม เกลียดในตัวท่าน
สิ่งที่ผมทำไปผมทำไปเพราะว่าผมสัญญากับประชาชนของผมยังไง ผมก็ทำอย่างนั้น
สิ่งที่ผมทำไปผมทำไปเพราะว่าผมสัญญากับประชาชนของผมยังไง ผมก็ทำอย่างนั้น หน้าที่ของผมคือสสครับ เหมือนเราผิดหวังกับการที่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลขั้วที่ รัฐบาลอิสระ ก็ ก็คงไม่เกี่ยวครับ ก็คงไม่เกี่ยวครับ ผมก็ อย่างที่เรียนครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน
เขาก็ถามว่าแล้วถ้าไม่ใช่คุณอนุทินแล้วเป็นคนอื่นจะเลือกใคร ผมก็บอกว่าก็คุณอนุทินคนเดียว แค่นั้นครับ
เขามีมติที่ไม่ตรงกับใจเราค่ะ เราก็จะยังโหวตสวนมติพรรคแบบนี้ไหมคะ ก็ต้องคุยกันครับ
ก็ต้องคุยกันครับแต่แต่ แต่คงไม่ คือผมไม่ได้อยากสร้างเงื่อนไขอะไรเลย ผมไม่ได้อยากสร้างเงื่อนไขอะไรเลยแล้วสิ่งที่ผมทำเมื่อวาน ผมไม่ได้สร้างเงื่อนไขกับใคร ผมแค่ ทำตามที่ผมพูดเท่านั้นเองครับนะครับโอเคนะ
แสดงว่าจะเดินหน้าอยู่กับพรรคต่อไป
ก็อยู่แหละครับไม่ได้ไปไหนครับครับ